คุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่นี้ทางสำนักพระราชวังนั้น
แต่ว่าบรรยากาศบริเวณพระบรมมหาราชวังแล้วก็ท้องสนามหลวงนั้น
ประสบกรณิกรปวงชนชาวไทยยังคงเดินทางหลั่งไหลกันไปอย่างต่อเนื่อง
เราจะไปติดตามบรรยากาศล่าสุดนี้พร้อมกันกับคุณเจนศักดิ์แซ่อึ้ง
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี รายงานสดจากท้องสนามหลวงครับ
ประสบกนิกรจากทุกสารทิศยังคงหลั่งไหลมาที่สนามหลวงกันอย่างต่อเนื่อง
ถึงแม้ว่าตอนนี้สำนักพระราชวังจะปิดไม่ให้ประชาชนเข้าไป
ถวายสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์และลงนามแสดงความอาลัย
ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชแล้ว
โดยครอบครัวเทียมเมคาตั้งใจเดินทางมาจากจังหวัดกาญจนบุรี
เพื่อถวายสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์และลงนามแสดงความอาลัย
ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ซึ่งพวกเขาเดินทางมาจากจังหวัดกาญจนบุรีตั้งแต่เช้ามืด
และเพิ่งได้เข้าไปในพระบรมมหาราชวังเมื่อช่วงบ่ายวันนี้
นึกถึงสิ่งที่ท่านทำไว้ให้กับปวงชนชาวไทย
นึกถึงสิ่งที่ท่านทำคุณงามความดีที่ท่านสร้างไว้ครับ
มันบรรยายไม่สามารถที่จะบรรยายได้หมดนะครับ

รู้สึกเป็นบุญครับเป็นบุญครั้งหนึ่งในชีวิตครับ
ที่สามารถเราที่เราสามารถจะมาได้ครับ
เพราะว่าเราไม่มีทางที่จะทำความดีเท่ากับท่านได้เลย

รู้สึกตื้นตันใจเป็นบุญแก่ครอบครัวมากครับผม
สิ่งที่ท่านเมตตากรุณากับปวงชนชาวไทยทุกคนครับ
เพราะว่าสิ่งที่ท่านทำถือว่าเป็นบุญคุณยิ่งใหญ่ทุกอย่างครับ
พระองค์ท่านเหนื่อยเพื่อประชาชนไทยมาเยอะมากครับ
เทียบไม่ได้เลยครับหาอะไรเทียบท่านไม่ได้เลยครับ
ขณะที่กรมสุขภาพจิตเตือนครอบครัวที่มีผู้สูงอายุต้องดูแลอย่างใกล้ชิด
เนื่องจากผู้สูงอายุจะรู้สึกรักและผูกพันกับพระบาทสมเด็จพระปรมิน
มหาภูมิพลอดุลยเดชมากเป็นพิเศษ
เช่นเดียวกันกับเด็กเล็กที่ยังไม่เข้าใจเรื่องเกิดแก่เจ็บตาย
เมื่อเห็นผู้ปกครองร้องไห้เด็กเหล่านี้จะรู้สึกตกใจ
ดังนั้นควรอธิบายให้เด็กเข้าใจในเรื่องนี้
ซึ่งวันนี้นะครับกรมสุขภาพจิตก็ได้เปิดให้บริการฟรีกับประชาชนที่บริเวณสนามหลวงด้วย
เหตุการณ์ที่ที่เกิดขึ้นเนี่ยอาจจะเป็นตัวนำมากกว่า
นะคะก็คือการสูญเสียพระองค์ท่านก็ทำให้เหมือนกับ
มันเป็นจุดเหมือนทริกเกอร์ที่ทุกคนแบบกลับมากังวล
มีนอนไม่หลับมีแบบย้ำคิดถึงพระองค์ท่าน
ซึ่งส่วนมากก็คือจะเจอในผู้สูงอายุซะเยอะค่ะ
เพราะฉะนั้นเราเป็นลูกหลานก็คือต้องให้ท่านระบาย
อันนี้สำคัญที่สุดเพราะว่าท่านจะอาจจะพูดถึงความ กังวลความรักที่มีต่อท่าน
อันนี้ลูกหลานก็คือฟังฟังเป็นหลักนะคะ
แล้วก็ถ้าเกิดท่านมีอาการกังวลเกินไปนอนไม่หลับ
เนี่ยทุกหลักก็ต้องดูแลว่าอาจจะต้องมาพบแพทย์หรือเปล่า
ก็คือจริงเราอาจจะบอกลูกหลานว่าเออที่พ่อแม่เศร้าร้องไห้
เพราะว่าท่านมีความคุณงามความดียังไง
มีคุณงามความดีต่อประเทศชาติยังไงทำไมพ่อแม่ถึงเศร้า
อยากให้ผู้ใหญ่ล่ะค่ะมีสตินิดนึงเพราะว่าเวลาเด็กเห็นพ่อแม่เศร้าเนี่ย
เขาจะกังวลยิ่งกว่าเราคิดมาก
ถึงแม้ว่าขณะนี้สำนักพระราชวังจะปิดไม่ให้เข้าไป
ถวายสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์
และลงนามแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จ
พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชแล้ว
แต่ยังมีประชาชนทยอยเดินทางมาที่พระบรมมหาราชวังกันอย่างต่อเนื่อง

กลุ่มจิตอาสายังคงแจกจ่ายอาหารและน้ำดื่มให้กับประชาชน
เช่นเดียวกันกับพนักงานในเครือบริษัทไทยรัฐกรุ๊ปจำกัด
ก็ได้มาร่วมในการเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มจิตอาสา
เพื่อแจกจ่ายน้ำดื่มและอาหารด้วยเช่นกัน
และในวันพรุ่งนี้ก็มีแผนที่จะเดินทางมาแจกจ่ายน้ำดื่ม อาหารและพัดอีกหนึ่งวัน
เพื่อช่วยบรรเทาความร้อนให้กับประชาชนที่เดินทางมาที่พระบรมมหาราชวังด้วยครับ
นอกจากนั้นนะครับตำรวจยังได้ประกาศเตือนประชาชนด้วยนะครับ
ให้ระวัดให้ระมัดระวังทรัพย์สินและของมีค่าของตนเอง
เนื่องจากตอนนี้พบว่ามีกลุ่มมิจฉาชีพปะปนเข้ามาในกลุ่มประชาชนแล้วครับ
เจนศักดิ์แซ่อึ้งข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากพระบรมมหาราชวัง